ผู้สื่อข่าวของเราคุณคารินกระมุดโยธินพร้อมอยู่ที่นั่นนะคะ
รายงานสถานการณ์เข้ามาเชิญเลยค่ะคุณคารินค่ะ
ที่วันนี้หลายภาคส่วนหลายองค์กรหลายเครือข่าย
รวมทั้งนักเรียนนักศึกษาและภาคประชาชนนะครับ
ซึ่งในตอนนี้ครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ล่าสุดนะครับ
ยังไม่มีนักเรียนนักศึกษาหรือกลุ่มมวลชนนะครับ
ปักหลักรวมตัวกันอยู่บริเวณนี้นะครับ
แต่จะเห็นได้ว่าในตอนนี้ครับเริ่มมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจาก ท้องที่นะครับ
ได้มาคอยดูแลความปลอดภัยและจัดการเรื่องการจราจรนะครับ
ถนนทั้งสองฝั่งนะครับถนนลาดพร้าวในตอนนี้นะครับ
ยังไม่มีการปิดการจราจรแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งสิ่งที่คุณผู้ชมจะเห็นและสามารถยืนยันได้นะครับว่า
บริเวณนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะมีการปักหลักชุมนุมของกลุ่มมวลชนหรือไม่นั้นนะครับ
ต้องมาดูกันที่เครือข่ายพ่อค้าแม่ค้าที่ส่วนใหญ่จะมีเป็นรถเข็นนะครับ
มาขายลูกชิ้นทอดขายไก่ทอดนะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าดังกล่าวนะครับ
บริเวณนี้ครับจะเป็นอีกหนึ่งจุดในกรุงเทพมหานคร
เหนือจากอนุสวรีชัยและหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ
จุดนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่มวลชนเนี่ยจะมาปักหลักชุมนุมกันบริเวณนี้
เพื่อเรียกร้องไปยังรัฐบาลและก็จะมีการสลับกันขึ้นปลาใส

ทางไทยรัฐทีวีก็จะเกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
และหากมีความเคลื่อนไหวความคืบหน้าใด
ก็จะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ

คารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากหน้าห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางกะปิครับ